ได้เวลาแล้วที่จะไปตามหาผู้โชคดีกัน
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือภาพคาราวานของบาวแดง
ไปส่งมอบให้กับผู้โชคดีถึงที่
ดีใจมากครับ ส่งไปทั้งหมดสามฝาครับ
อยากเชิญชวนครับเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศไทยครับ
สามารถที่จะส่งฝาคาราบาลแดงครับส่งชิงโชคครับ

เราอยากให้คุณมีโอกาสลิขิตชีวิตตัวเอง
ห้า สิงหาคมนี้ร้านสุดท้าย โอกาสยังมีรีบส่งมานะ
พูดถึงอาชีพ
เนี่ยนะจะบอกเลยว่ามันมีอาชีพใหม่ป้ายแดงแกะกล่องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
เราลองแนะนำไอเดียดูไหมว่าถ้าเกิดว่าได้รถมอเตอร์ไซค์สวยแล้วเนี่ย
จะไปประกอบอาชีพอะไรดี
ได้เลยง่ายมากรับจ้างรีดผ้า
ฮะทำยังไง ขี่มอไซค์ไปเหรอ ทำแบบไหนมัน
อานมอไซค์มีเตาลีดก็ถูไปบนอานมอไซค์อย่างนี้

โอ้โหใช้อะไรคิด

นะไม่ได้ รับส่งผ้าเอาไปรีดได้

หรือว่าใครที่มีความสามารถด้านงานช่าง

เออเอาไปตัดย่าตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างแบบนี้

ต้องไอเดียนี้ที่มาจากความคิดอย่างนี้
เอาไปดัดแปลงไปต่อยอดสร้างธุรกิจกันได้หมด

เออหลายคนนะถ้าเกิดได้นั่งมอเตอร์ไซค์เท่ๆแบบนี้รับรองติด
เอาจริงนะตัดใจอย่างเดียวไม่ได้หรอก
เป็นอาชีพที่ดีต้องใช้มอเตอร์ไซค์ด้วย

เอางี้วันนี้เราอยากจะไปลุ้นแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
แต่ในเมื่อเรามานั่งขี่มอไซค์กันแบบเนี้ย อ้าว
เราไม่สามารถส่งเข้าช่วงได้ อ่าทำไงอะ
ก็สองสาวเขาอยู่ตรงนั้นให้น้องเขาส่งไหม
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้เหรอ
คุณส่งไหม หมายถึงว่าส่งเข้าช่วงนะส่งดิ

ไปไปซ้อนน้องเขาเลยป่ะ เสียเวลามากพอแล้ว
แต่อย่างนี้ถ้าใครจะไปส่งสาวกลับบ้านต้องมีมอไซค์ก่อน
งั้นเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีกับการจับจริงแจกจริง

คาที่ สิบ บาทเท่าเดิมคุ้มแสนคุ้มเลยนะ สิบ บาทอะได้ลุ้นทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วได้ลุ้นล้านด้วย ใช่ล้านที่ว่าคือทองคำมูลค่า หนึ่งล้าน

และจะได้ลุ้นกันในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้อย่ารอช้ารีบส่งฝามาลุ้นโชคกันนะครับ
เจอฝาดี แต่ถ้าเจอไวรัสเนี่ยอาจจะทำให้เป็นไข้ แต่ถ้าเจอคนที่ใช่ก็คงเป็นเธอ อืม เออ โอ้ยใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ หน้าทางจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ เป็นไข้แหละ ป่วย ป่วย เจ็บคอ พอดีเลย

ครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝา
แล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

จ้าอย่าลืมนะส่งเข้ามาได้อีก
ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะ
ลุ้นทองครั้งต่อไปวันที่ห้าสิงหาคม